คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่เหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าจับยกแก๊ง ถ้าโดนจับยกแก๊งเนี่ยโอ้โหทำอะไรมาบ้าง
ไปปลาระเบิดสนั่นเมืองกันเลยทีเดียว
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะอยู่เขาจะหลับเขาจะนอนกันยังไงนะคะ
สร้างความเดือดร้อนแล้วเป็นแค่เยาวชนเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมลองไปดูคลิปดีกว่าไปดูว่าเขาทำอะไรบ้างค่ะ
ตีกันนะครับหน้าวิไลครับประจำ อู้ยิงกันแล้วโว้ยโอ้ยิงกันแล้วโว้ย
โอ้โห คุณผู้ชมคุณคิงเชื่อไหม
ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วเขาเอาไปร้องเรียนตามเพจดัง
เสร็จแล้วเขายังคิดเลยว่าเอ๊ะนี่มันแถบฉนวนกาซ่าหรือเปล่า
ระเบิดดังตลอดเลย คือต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วเขาบอกตั้งแต่เปิดเทอมมาสามวันสามคืนไม่มีหยุดเลยนะคะ ครับ
คือเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาจะอยู่กันยังไงนี่คือเพจนางรองบ้านเอ๋งค่ะ
มีเสียงเหล็กเสียงขวดก้าวแตก

มันเกิดขึ้นวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะตอนกลางคืน
แหละค่ะหน้าหอพักแห่งหนึ่งอยู่ที่อำเภอนางรองบุรีรำ

กลัวมากและกลัวจะโดนลูกหลงด้วย
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมทางด้านของพลตำรวจตรี
รุธพลนวรัฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
พร้อมด้วยท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรบุรีรัมย์นะคะ
ภูมิกับด้วยก็ร่วมกันจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าว

อายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีแค่นั้นเอง

แจ้งผู้ปกครองให้มาร่วมรับฟังด้วย
อ้าวยังไงผู้ปกครองจะมีความผิดไหม
เขาบอกเชิญผู้ปกครองเยาวชนทั้งหมดมาอบรมก่อนค่ะ
หาแนวทางป้องกันไม่ให้มีการกระทำในลักษณะนี้อีก
ผู้ปกครองงงเหมือนกันคุณคิง
เอ้านี่ลูกหลานฉันไปทำอะไรแบบนี้เหรอ
ออกไปกลางคืนนึกว่าไปกินข้าวสรุปไปก่อเหตุแบบนี้
ไม่รู้มาก่อนว่าลูกหลานตัวเองมีพฤติกรรมดังกล่าวค่ะ
ทีนี้ทางด้านผู้การบุรีรำท่านเลยบอกว่า
หลังจากคลิปเนี่ยปรากฏออกมาท่านก็สั่งการเร่งด่วนเลย
เพราะมันดูอุกอาจมากให้ไปตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมา

แล้วตอนนี้ฝากไปถึงประชาชนในอำเภอนางรอง
และทุกอำเภอในบุรีรำ
หลังจากนี้ท่านผู้การบอกแล้ว
จะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก

แล้วอยากจะสร้างอิทธิพลตามความคิดแบบผิดๆของวัยรุ่น
ตอนนี้ตำรวจตั้งข้อหากลุ่มวัยรุ่นแล้วว่า
ทำให้เกิดเสียงขึ้นโดยไม่มีเหตุอันควร
พกพาอาวุธมีดและเรื่องของ
พรบจราจรที่จับมอเตอร์ไซค์มาได้

อ๊ะข้อหาแต่ละอย่างอะมันดูเบาไปมาก
คือเบาไปกับการกระทำที่เขาแสดงออกมานะ
ครับ ชาวบ้านเดือดร้อนนะเจอแบบนี้ โห
และสงสารพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะฮะ
ลูกหลานของเราทำให้ไปทำแบบนั้นได้